ที่อาจจะกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยดีกว่า
และกระทบอุตสาหกรรมนวดไทย
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงด้วยนะ

เพราะว่าอะไรเธอไปร้านนวดที่ถนนเข้าสาร

นักท่องเที่ยวสาวญี่ปุ่นคนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีนะ

แล้วไปใช้บริการร้านนวดแผนไทยที่ถนนเข้าสาร
แต่ขณะกำลังจะนวดเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์แล้วเกิดมาสักพักแล้ว
เมื่อวานนี้พันตำรวจเอกสนองแสงมณี
ผู้กำกับการสนชนะสงคราม
และนายปารเมศวิทยารักษรครับ

ก็ไปตรวจสอบร้านนวดแห่งนี้ครับ
ลักษณะร้านเป็นห้องแถวสองชั้น

ก็มีผ้าม่านกั้นฉากแต่ละเตียง

อายุห้าสิบปีที่โดนกล่าวหานะ
ก็เลยต้องถามพนักงานร้านนวด

ให้บริการลูกค้าคนอื่นอยู่ครับ อ่า
ขณะนั้นได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวหญิงญี่ปุ่นร้องขึ้นมา ค่ะ

ไปถามหมอนวดชายคู่กรณีบอกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ฝั่งนั้นบอกแค่ว่าก็นวดปกติบริเวณต้นขาด้านใน

ที่นักท่องเที่ยวหญิงญี่ปุ่นเขาบอกว่า

แล้วพอไปถามหมอนวดที่เป็นผู้หญิงนะก็บอกว่า

พี่หมอนวดผู้หญิงบางทีผมก็เองก็ตกใจ

แกขึ้นกดเอามือสองข้างกดตรงนี้เลยนะ
แล้วแกก็กดลงไปอย่างนี้ นะครับ
แล้วสักพักพอแกปล่อยนะมันวูบ

นี่ คือการ เปิดลมใช่ไหม ท่านี้หรือเปล่า ท่านี้หรือเปล่า

นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นผู้หญิง
แล้วพี่หมอนวดดันเป็นผู้ชาย

หรือเปล่า เห็นเขาบอกเขาสาธิตให้ดูเลยเหรอ?
ใช่เมื่อกี้ที่ยกขาเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะหมอนวดผู้หญิงเขาก็สาธิตให้ดูครับ
แล้วก็ ก็ มันก็เข้าใจได้นะถ้าเธอจะเชื่อว่าเป็นความเข้าใจผิดแหละ ค่ะ

แล้วแล้ว มันก็จะมีอย่างนี้ข้างนึงเนี่ยจากตรงนี้ อันนี้จะกดเส้นข้างบน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนที่จะมานวดเนี่ยถ้าถ้าเกิดเป็นคนที่
ไม่รู้ไม่รู้ศาสตร์การนวดหรือไม่รู้ท่าที่การนวดเนี่ย อาจจะมีความเข้าใจผิดไปได้ใช่ไหม ตอบได้เลยไหม
ที่ตำรวจเขาถามว่าคนที่แบบไม่ได้มีความเข้าใจ

ลองนึกกลับกัน ถ้าเกิดว่าวันนั้นหมอนวดเป็นหมอนวดผู้หญิงเนี่ย เออ

รามก็ชี้แจงนะว่าพอรับแจ้งเห

แล้วก็ดูหลักฐานจากวงจร

ตอนนี้ครับตำรวจมีการประสานกับผู้เสียหายแล้วก็ได้พูดคุยกันเบื้องต้นแล้ว
ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เข้ามาให้ปากคำครับ
เขากลับไปแล้วหรือเปล่า กลับไปแล้วอะออกนอกประ